บอกว่าปีหน้าฟ้าใหม่จะถูกหวยกับเขาสักงวดหนึ่งบ้าง
บางคนอยากเป็นแบบนั้นหรือว่างวดส่งท้ายปีนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องหวยคุณ
เป็นเลขทะเบียนนายกรัฐมนตรีจำได้ไหมเมื่อต้นสัปดาห์

อังคารนายกลงพิศนุโลกสุโขทัยนะคะไปประชุมคอรมอลนอกสถานที่
เอาทะเบียนของรถที่ไหนระหว่างพิศนุโลกหรือสุโขทัย
หลายคนก็จ้องหมดเลย ใช่จ้องกันหมดเวลไฟสีขาว

ไปดูกันเพราะว่าจุดแรกที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ลงพื้นที่ก็คือวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารที่พิษณุโลกนะคุณ
ไปเนี่ยเพื่อที่จะกราบสการะพระพุทธชินราช

เขาก็จับจ้องไปที่ป้ายทะเบียนรถตู้เวลไฟสีขาว

คือเขาบอกว่าพอรถเบลไฟสีขาวนายกนั่งมาเสร็จแล้ว

เป็นยังไงเกลี้ยงแล้วค่ะตั้งแต่วันนั้น

ทำไมหัวเราะแบบสะใจแบบนั้นล่ะคะ

ว่าผมก็มองตามทะเบียนรถท่านนายกแหละห้าห้าห้าศูนย์เนี่ยนะนะ
ก็ว่ากันไปตามข่าวไปตามความจริง
นี่แหละรวมถึงแผงลอตเตอรี่ในตัวเมืองพิศนุโลก

เมื่อกี้เห็นแล้วศูนย์ห้าศูนย์มี

เขาก็ไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น
ไปฟังกันหน่อยว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาจะพูดว่ายังไงนะคะ งวดนี้เลขไหนมาแรง เลขนายกครับ เลขรถนายกครับ ก็มี ห้าสิบ กับ ห้าสิบห้า ครับ หมดเกลี้ยงทุกแผงเลยครับ วันที่นายกกลับก็หมดแล้วครับ ครับก็คนเล่นเขาก็ อะไรบ้างครับพี่ หมดวันไหนวันวันที่นายกมาวัด
ทุกแผงเลยครับเดินเก็บกันทุกแผงเลยครับเผื่อก็ถามลูกค้าว่าเผื่อลุงตู่ให้ ให้สิ้นปี ครับ ขายดี
เลขนายกมาลงพิโลกก็ขายดีเลขนายก ห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ เฉยๆก็ขายหมด

ก็ห้าห้า ค่ะขายดี
วันที่นายกลงพื้นที่นายกก็บอกแล้ว

อาจจะพูดยังไงวันนี้เรามีมาให้ฟังกัน อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะเออครับ
ผมก็อยากให้ชีวิตต่อไปนี้จากพวกเรานั้นขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็วันนี้ รถผมทะเบียนผมก็ไปเรื่องของรถ
เมื่อกี้มาถามผมจะออกหรือเปล่าเลขจะออกไหมคะ ผมจะไม่รู้รถเบอร์อะไรเลยไม่รู้อะนะ
ความหวังอยู่ที่อย่างอื่นมันอยู่ที่ตัวเอง นะผมไม่ผมอวยพรให้ไม่ได้นะจ้ามผิดกฎหมายนะ
ก็หนีไม่พ้นแล้วฮะคุณผู้ชมความเชื่อการเสี่ยงดวงกับคนไทยนะ คือแล้วคนไทยก็เอาไปผูกกันหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนนายกเลขพี่ตูนวิ่ง ห้าสิบห้า วัน วิ่ง ห้าสิบห้า วันเอาเลขทะเบียนรถของพี่ตูนที่ขับออกมาจากที่พักรีสอร์ทนะ
ที่เชียงรายเพื่อจะกลับกรุงเทพก็มีคนเอาไปตีเหมือนกัน
ก็ไปตีเหมือนกันเรียกว่าสะดวกแบบไหนก็ไปส่องแล้วก็นำมาตีเป็นเลขกันเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะลุ้นโชคดีรับปีใหม่กันแบบนี้ เป็นความเชื่อนะฮะ